หมวกทรงประพาสเป็นหมวกที่มีลักษณะโดดเด่น
คือจะมีชายปกด้านข้างหรือทัดหูทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
รวมถึงชายปกด้านหลัง มีการประดับยอดกลางหมวก
จัดเป็นหมวกเครื่องยศที่ปรากฏให้เห็นในชุดข้าราชการทหารในสมัยอายุทยาตอนปลายจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ก่อนที่จะมีการปฏิรูปการทหารในสมัยรัชกาลที่๕
มีการสันนิษฐานว่าอาจจะได้รับอิทธิพลรูปแบบจากทางอินเดียหรือจากชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่ง
ต่อมาภายหลังได้มีการนำหมวกทรงประพาสมาปรับใช้ในการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน